รถเมย์มีผู้ชายคุยอยู่ตอนนี้

ผู้ชายชอบผู้หญิงอย่างนี้จริง รถเมย์

นะช่วงนี้เนาะเนาะ ใครตัวจริง

รถเมย์น่ากำลังจะจริง ๆ คนเราอะ

ป่ะคนในวงการป่ะ ไม่ใช่

อ่านข่าวไปมันมีข่าวอื่นที่ต้องอ่านอยู่พี่

โอ้โหพี่ไปเทียบกับพี่เขาคืออะไร เธอเธอเธอ

นางทำงานเก่งไปอะไรเป็นผู้หญิง
คุณก็พูดให้มันชัด โอ้หนูเครียดเลย
ถ้าจิตใจเธอไม่ต่ำซ่อมไปคิดว่าเก่งอย่างอื่นเนี่ย

ฉันหมายถึงเป็น working woman ตอนนี้มันกลายเป็นกรรชัยตีแสกหน้าเหรอคะคุณ
วิเคราะห์วิเคราะห์อะไรกันเนี่ยฮะ ต่อต่อต่อ อะไรนะ

มันจะมาแบบปรับมาในเดือนนี้

คนที่เกิดราศีตุลมันจะมาแบบเร็วอะ

เจอแบบเพื่อนเก่าอาจจะกลับมาคุย

คุณมดดำก็เหมือนปับปับปับปับปับปับปับเหมือนกันคุณมดดำ ไม่เอาไม่เอาไปข่าวนี้
ไม่เอาไม่เอานางไม่เอาไม่เอาแล้วนะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง